คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของเกษตรทำเงินกันหน่อยวันนี้จะพาไปดูสวนมะนาวแป้นของเกษตรกรรายหนึ่ง
มีเรื่องราวน่าสนใจเยอะแยะมากมายยังไงไปติดตามกันดูเลยจ้า
มะนาวลูกใหญ่ๆแบบนี้อยากรู้จังเลยค่ะเนื้อมะนาวจะเป็นแบบไหน
นี่เลยค่ะเนื้อมะนาวใหญ่ๆไหนๆก็เห็นเนื้อแล้วงั้นขอดูน้ำด้วยหน่อยนะคะว่าน้ำมะนาวจะออกมาเยอะขนาดไหน
ช่วงนี้มะนาวแพงด้วยถ้าอยากได้มะนาวน้ำเยอะแบบนี้ตามมาที่สวนมะนาวเลยค่ะ
อยู่ที่ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง เจ้าของสวนก็คือคุณจินดาทหารไทยอายุ ห้าสิบแปด ปี
ที่นี่ปลูกมะนาวพันแป้นพิจิตรในวงบ่อซีเมนค่ะบนเนื้อที่ประมาณกว่าสองไร่มีต้นมะนาวทั้งหมดก็ห้าสิบแปดต้นค่ะ
สำหรับมะนาวพันแป้นพิจิตรในสวนของคุณจินดานั้นเขาก็ใช้เวลาปลูกแค่แปดเดือนเองค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บผลผลิตออกขายได้แล้ว
ส่วนการเติบโตของต้นมะนาวเมื่อมีอายุเพิ่มขึ้น
ก็จะแตกกิ่งก้านสาขาทำให้มีลูกเยอะขึ้นตามไปด้วย

เจ้าของสวนก็สามารถเก็บมะนาวได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อต้นต่อปีเลยล่ะค่ะ
ที่ส่วนของคุณจินดานั้นก็ยังเก็บมะนาวขายได้เดือนละไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลกรัม
แต่ก็ยังไม่พอขายค่ะคุณผู้ชม
กว่าที่มะนาวจะออกดอกออกผลในช่วงหน้าแรงปีนี้
นอกจากมะนาวจะออกน้อยแล้ว
ยังมีแมลงวันทองรบกวนมากอีกด้วยล่ะค่ะ
มะนาวลูกใหญ่ๆฝานเป็นกลมๆจิ้มกับเกลือ
เห็นแล้วเปรี้ยวปาก อากาศก็ร้อน
อยากดื่มน้ำมะนาวเย็นเลยล่ะค่ะคุณจินดา
แต่เอ๊ะบอกชาวตลอดข่าวได้ไหมคะ
ว่ามะนาวแป้นพิจิตรจากสวนคุณจินดาเนี่ย
ซื้อได้ที่ไหนบ้าง

ย้ำว่าต้องที่สวนไม่ไม่ส่งค่ะ
เพราะส่วนมากลูกค้าก็จะมาซื้อที่สวน
ไม่งั้นก็ลูกค้าบริเวณ ในหมู่บ้าน

เกษตรกรก็จะปรับราคาขาย
จากเดิมกิโลกรัมละห้าสิบบาทเป็นแปดสิบบาทค่ะ
และก็ยังขายกิ่งพันธุ์อีกกิ่งละสามสิบห้าบาท
หรือว่าสามกิ่งร้อย
เพื่อเป็นรายได้เสริมอีกทางด้วยค่ะ
รายได้งามสำหรับเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ได้ไม่น้อยเลยนะคะ
ที่แน่การดูแลผลมะนาวให้เติบโต
ลูกใหญ่มีรสเปรี้ยวมากน้ำเยอะแบบนี้
ก็ทำให้ลูกค้าแห่มาซื้อถึงที่สวน
มะนาวไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเลยล่ะค่ะ
และก็จะต้องสั่งจองกันล่วงหน้าข้ามสัปดาห์เลยทีเดียว
ก็คือมีน้ำไม่เต็มที่เลยด้วยซ้ำก็ยังซื้อไปล่ะค่ะ
บางคนมาเลือกเก็บเองถึงสวน
ทำให้เกษตรกรไม่ต้องเดินทางไปหาตลาด
ขายแค่หน้าสวนก็หมดเกลี้ยงมาหลายสัปดาห์